มีเสียคนนึงเขาเมาแล้วขับคุณผู้ชมขับรถไปชน
รถของรองผู้กำกับตำรวจกองปราบทำให้ตัวตำรวจตัวภรรยาเสียชีวิต
และลูกสาวที่นั่งมาบาดเจ็บสาหัสนะครับ รถเก๋งซูซูกิสวิฟสีขาว
ล้อเนี่ยเกยอยู่กับราวสะพานแบบนี้ครับ
นะฮะอยู่ที่ทวีวัฒนานะฮะพังยับเยินเลยครับ
ที่นั่งคนขับไปพบศพของพันธุ์ตำรวจโทจตุพรงามสุวิชากุล
รองผู้กำกับสอบสวนกองบังคับการปราบรามสภาพนี่โอ้โห
คอนโซลนี่กดทับร่างอยู่อัดร่างกับรถแบบนี้เลย
ในรถมีอีกสองคนเป็นลูกกับภรรยาของรองภูมิกับ ในเวลาต่อมานางนุชนาถ
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้กำกับรองภูมิกับนั้นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนลูกสาวอายุเพียงสิบหกขวบสิบหกปีก็อาการสาหัสนะฮะ
ถูกนำตัวส่งห้องไอซียูของโรงพยาบาล จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่กลางสะพานข้ามคลองไม่มีชื่อ
บนถนนทวีวัฒนากาญจนาพิเศษเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
ไปบริเวณเชิงสะพานพบรถเบนส์รุ่น อี สองห้าศูนย์ สีบรอนเงิน
ด้านหน้าพังยับเลย คนขับคือนายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเสียเจ้าของกิจการผลิตแล้วก็จำหน่ายอะไรรถยนต์
เมาสุราล่ะครับพูดจาไม่รู้เรื่อง แอเลย แอเลย
นะฮะขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนายสมชายก็ตะโกนเอะอะโวยวายด่ากู้ภัยด่า
คนนั้นคนนี้ไปหมดเลยคือเมาอะครับ
ตำรวจโรงพักสารแดงก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็ทำประวัติตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์โอ้โหสูงถึงสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
เมืองต้นก็ถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับกับนายสมชายแล้วนายสมชายก็ไม่ขอให้การใด
ตำรวจก็เลยนำตัวเข้าห้องขังเดี๋ยวรอสั่งก่อนเดี๋ยวมาสอบปากคำใหม่
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายถึงสองศพด้วยกันนะครับ